พลขวัญรอดอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ยุติการปราศัยในพื้นที่ตอนนี้ได้เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้ ครับ
ให้คณะทำงานได้เรียกประชุม
ที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่วันที่สองกันยายนเดือน เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ มีการประ อืมครับผม
มีการประชุมครั้งเดียวรวบรัดตัดตอนเจ็ดคณะ
เสร็จแล้วก็ ไม่ได้ใช้บริการเลย ครับ
เมื่อวานนี้ถึงถึงจะเรียกประชุมด่วนครับ ครับผม
ในการประชุมด่วนเมื่อวานนี้มีอะไรที่เข้าไปชี้แจงกันบ้างครับ
มีอะไรที่พูดคุยกันบ้างครับ
ก็ประเด็นเดิมทั้งนั้นเลยที่ เราได้ทำแผนไว้ทั้งหมดครับ
โดยเฉพาะผมเป็นคณะทำงานเจ็ดคณะนี้
ผมเป็นกรรมการอยู่สามคณะด้วยกัน
เพราะผมเป็นผู้เสนอวาระ ทั้งหมดสามวาระ
ในเจ็ดวาระในวันนั้นครับ
หนึ่งก็คือการใช้ยางภายในประเทศ
โดยเฉพาะการนำยางเอามาทำถนนราดยาง อ่า ครับ
เมื่อวานนี้ผมก็ได้พูด ว่าที่เรา ให้ออก มาตรา สี่สิบสี่ ครับ
นำยางมาใช้ราดถนนภายในประเทศ แปดหมื่นสี่พัน หมู่บ้าน แปด อืมครับ

เมื่อวานนี้ผมก็ได้บอกว่า
ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่กล้าใช้มาตราสี่
ให้รัฐบาลใช้มติคอรมอ อ่าฮะ

ถ้าใช้นโยบาย หน่วยงาน ไม่ทำครับ
ครับอืมครับ แต่ถ้าใช้มติครม.ไม่ทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่ง แปดกระทรวงครับ
เข้าพบแล้วเสร็จแล้วก็ให้ทำแผน
แต่ละกระทรวงใช้ใช้ยางเท่าไหร่
เห็นกระทรวงมหาทัยเขามีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนี่ฮะ

แล้ววันนี้ เข้ากรมครับ เข้ากรมครับ อืมครับคุณทศพลครับ ครับคุณทศพลครับ
ย่อให้หน่อยนิดนึงครับว่าตอนนี้ทางเกษตรกรเรียกร้องอะไรบ้าง
หนึ่งก็คือการใช้ยางมาทำถนน สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยที่สำคัญสำคัญหลักๆนี่มีอะไรบ้างฮะ
ที่สำคัญหลักๆก็คืออ่า โดยเฉพาะเร่งรัด การจ่ายเงินไร่ละพันห้าร้อยครับ อื
ไร่ละ พันห้าร้อยอ่าแล้วก็ให้ครอบคลุมไปถึง ค่ะ
คนกรีดยางและผู้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครับ
เมื่อวานท่านรัฐมนตรีก็รับปากแข่งขัน
แล้วก็ถามกยศเมื่อวันนี้
สุดท้าย ยื่นคำขาดเลยครับ ครับ
สิ้นเดือนมกราคมนี้ จะต้องเสร็จ
อ่าฮะ เหตุผลที่มันช้าผมก็ได้ลุกขึ้นบอกว่า
จริงแล้วเมื่อเกษตรกรไปลงทะเบียนแล้ว

ครับผม แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าเมื่อขึ้นทะเบียนแล้ว
กยท ก็บอกว่า จะต้องไปลงทะเบียน
เพื่อเข้าร่วมโครงการอีกครั้งหนึ่ง

มันเป็นการเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมา
ครับ หนึ่ง สองแล้วครับสามนะครับ
แล้วก็การใช้ยางในประเทศแล้วก็

ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่นายกพูด
ให้ปลูกกล้วยหอมให้ปลูกสตอเบอรี่

มันทำไม่ได้โดยหลักการแล้ว

เพราะฉะนั้นไอ้กล้วยหอมที่ท่านไปดูเนี่ย
ก็จัดฉาก ให้ท่านนายกไปดู ท่านรัฐ
มนตรีก็เลยบอกว่า นายกไม่ได้จัดฉาก
แต่ ว่ากยทจัดฉาก อือฮึ
โอ้โห มีการเปิดเผยออกมาแบบนี้นะฮะ
เรื่องของราคายางมีการพูดถึงกันไหมครับ?
เรื่องของราคายางก็คืออ่า
ผมก็ได้ลุกขึ้นมาพูด
เรื่องของราคายางว่าให้รัฐบาล

อย่าให้ตกต่ำมากไปกว่านี้
เมื่อวานเช้าพลเอกสรรเสริญก็ออกมายืนยัน

แต่ผมก็เสริมเข้าไปว่า
ต้องใช้มาตรการทุกวิธีการ
เพื่อที่จะให้ยางสูงขึ้น
แต่หลังจากที่เราชมชุมนุมประท้วงวันนี้
ครับ ยางน้ำยางขึ้นมาสี่บาทแล้วครับ
นะครับ แล้วก็ให้รัฐบาลเร่งใช้พรบ.
ควบคุมยาง มาตราสี่ครับ
เมื่อวานก็สั่งการชัดเจนครับ
แล้วให้รีบสร้าง ให้รีบสร้างตลาดน้ำยางสด
เมื่อวานนี้ก็ได้สั่งการให้ก
เพราะว่าเราสามารถ มีตลาดน้ำยางสด

ควบคุมยางสองห้าสี่สองเนี่ย มัน เราสามารถ ควบคุมราคาสินค้าของเราได้
เพราะเราตรวจสอบได้ทุกวันครับ
ว่าสมมติว่าวันนี้ยางรมควันอยู่ที่ อยู่ที่สามสิบหกบาท สามสิบเอ็ดบาทใช่ไหมฮะ
อย่างน้อยเนี่ย ผมจะต้องขายน้ำยางอยู่ที่ สามสิบเป็นอย่างต่ำครับ
ก็คือไม่ให้ต่ำกว่านี้ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ บาท
คุณทศพลครับเท่าที่ฟังเนี่ยก็มีความคืบหน้าหลายเรื่องนี้ฮะใน
ในที่ประชุมดังนั้นความเคลื่อนไหวหรือ
คืบหน้าแล้วก็เป็นที่น่าพอใจ
แต่ผมบอกว่าผมจะคอยติดตาม ทุกเจ็ดวัน ติดตามผลทุกเจ็ดวัน ครับ ครับ แล้วจะมีการ
แล้วที่สำคัญการประชุมท่านรัฐมนตรีสั่งการเลย
ว่าประชุมทีเดียวสี่เดือนกว่า
อ๋อ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าต่อไปนี้ทุกเดือน
จะต้องเรียกคณะทำงานขึ้นมาประชุม ครับ

ติดตาม แล้วก็ สร้างนโยบายใหม่โอ้ ครับ
พยายามที่จะ ทำให้มัน ก้าวหน้า
ให้มันเดินหน้าต่อไปได้
นำไปสู่การแก้ไขปัญหา อย่างเร็วครับ

และทีนี้จะมีการชี้แจงต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างไร
กับการที่จะเคลื่อนไหววันนี้อีกหรือเปล่าฮะ
วันนี้ผมก็ได้บอกแก่นำ ในพื้นที่
ก็บอกว่า เรา ให้อยู่กับ

ประจำที่ตั้งก่อนนะฮะ แล้วก็ รอฟังมติกรม ภายในวันนี้ครับ
ถ้าคอรมอออกมาในวันนี้
โดยเฉพาะปัญหาที่เราได้ทำแผนไว้มาตั้งแต่ทีแรก
แล้วก็เรียกร้องมาตั้งแต่ทีแรก

ถ้าผ่าน มติกรม. อืม
เราก็รอ ติดตามติดตามผลครับ
ขอถามสุดท้ายครับคุณทศพลครับ
ตกลงแล้วราคายางที่บอกพยุงไว้ไม่ให้ต่ำกว่านี้
ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ บาทประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็เรื่องของตัวเลขหกสิบบาทนี้

บาทเนี่ยผมบอกว่า
วิธีการหกสิบบาทเนี่ย

ผมบอกว่าวันนี้ถ้าใครเรียกราคาว่า
รัฐบาลพยุง
ราคาหกสิบบาทเนี่ยผมบอกว่าเฉย
ในเมื่อสภาวะเศรษฐกิจสังคมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ผมถามว่ารัฐจะเอาตังค์ที่ไหนเหมือนนายก

แต่วิธีการก็คือนำยางในสต๊อกออกมาราดถนน

ประทานนะฮะ เพิ่ม demand ลด supply
เสร็จแล้วก็พยายามที่จะ

ใช้พรบควบคุมยางมาตรา

เราถูกพ่อค้า กดราคาน้ำยางครับ

ราคาน้ำยางนี่มันถูกเกินจริง
ระยะห่างจาก ยางรมควันกับน้ำยางเนี่ย
มัน มันห่างกันเกินไป
ล้อจากน้ำยางไปเป็นยางแผ่นดิบ
แล้วก็รมควันเนี่ยค่า บริหารจัดการเนี่ยอือฮึ

ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณทศพลฮะ

ประธานภาคีเครือข่ายชาวสวนยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทยนะครับหลังจาก